พศเปลี่ยนไปกี่พศแล้วไอ้ปัญหาเนี่ยก็ยังอยู่
จองที่จอดรถที่จอดรถสาธารณะบางแสนบางแสน
มีสิทธิ์จองไหมคุณผู้ชมถามหน่อย
มีสิทธิ์จองไหมแต่พี่ผู้ชายคนนี้บอกว่าก็จะจองอะแล้วจะทำไมอะ
อยู่บางแสนนะคะ นี่คนนี้จองที่นะคะ
เฟรมถอดจริงๆแล้วว่าจอดได้เลยนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีการจองกี้ใครมาถึงก็คือจัดได้เลย

แต่ว่าเขาจะจอดเลย

คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะเรื่องการ

ถ้าขับเลยไปแล้วดิฉันจะจะไม่ให้ใครมาจองแบบนี้นะ
บางครั้งมันขึ้นอยู่กับวาสนาจริงนะ
คือถามว่า ถามว่ายืนจองได้ไหมยืนได้ รถเนี่ย

คุณยืนรอเลยถ้าเพื่อนคุณมาพอดีคุณยืนจอรอไปเลย
ใช่ค่ะแต่นี่ไม่ไง
สาวเจ้าของคลิปบอกว่าเฮ้ยก็ฉันมาพอดี
แล้วรถก็ยังไม่มาจะมาจอดเลยนะ
ใช่ไม่คือบางแสนรถติดมาก

ต้องไปวนกว่าจะกลับมาอีกทีเนี่ยนานนะคะ

เธอขับรถมาบางแสนมาเที่ยวกับครอบครัว
วนหาที่จอดอยู่นานสองนานเลยแหละ
กระทั่งมีรถคันหนึ่งเนี่ยเพิ่งออกไปจากจุดนี้

แต่กลับถูกผู้ชายคนนี้มายืนขวาง

ตอนแรกเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยเขานึกว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานของร้านอาหาร

ก็เลยถามว่าพี่มาจากร้านอาหารในหาดใช่ไหม
หนูขอจอดนะเดี๋ยวจะไปเช่าเก้าอี้ผ้าใบ

แต่ปรากฏว่าชายคนนั้นตอบมาว่าไม่ใช่

แล้วก็บอกแค่ว่าจองแล้วจอดไม่ได้
ให้สาวในคลิปไปหาที่จอดที่อื่น
เขาก็เลยในหัวเนี่ยคำถามเต็มไปหมดเลย
มันมีการจองสัมประธานที่จอดรถแบบนี้ได้ด้วยเหรอ

ไม่เคยคิดว่าคนที่ไม่มีจิตสำนึกเนี่ย
จะมายืนจองที่จอดรถแบบนี้เลย
แม้จะถ่ายคลิปแม้จะพูดดังเขาก็ไม่ยอมหลบ
สุดท้ายเธอเองนั่นแหละต้องหลบไปหาที่จอดที่อื่น

ชาวเน็ตบอกว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่จิตสำนึก

ที่บ้านไม่เคร่งเพราะว่าไม่มีกฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน

บ้านเมืองนี้ประเทศนี้มันต้องมีป้ายทุกอย่างเหรอวะ

ห้ามยืนจองที่จอดรถต้องมีป้ายนี้ด้วย

แต่ไม่แน่นะถ้าเห็นพฤติกรรมแบบนี้อาจจะต้องมีนะ